หลังเกิดเหตุตำรวจโรงพักที่ชายภูมิก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ปรากฏว่าก็ได้รับบาดเจ็บถูกแทงที่หลังสองแผลด้วยกัน
ก็ต้องรีบนำตัวพี่ชายไปส่งที่โรงพยาบาลนี่ค่ะ
นี่คือเป็นหมู่บ้านจุดเกิดเหตุนะคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพูดดีเป็นสีแก่ปาก
พูดมากพูดไม่เข้าหูปากจะเป็นสี
เป็นสีแดงเป็นสีแดงเป็นสีแดงเลือดออกค่ะไหลเต็มเลยนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงนี่ไงนี่คือสภาพคนเจ็บนะคะ
นอนคว่ำหน้าแบบนี้คุณเห็นด้านหลังเนี่ยที่เป็นสีเทา
ไม่ใช่ว่าจอท่านเสียนะคะเราย้อมสีให้มันเป็นสีแบบนี้นะคะ

เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอ่ยตำรวจเอ่ย
ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
ผู้ชายคนนี้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยเป็นพี่ชายชื่อว่า
นายพิษชนุพุทธชาลีอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นไกลคนกันเองทั้งนั้น
น้องชายค่ะชื่อว่านายราชันอายุยี่สิบสามปีนะคะ
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านพักที่พื้นที่
บ้านโนนม่วงตำบลโพนทองอำเภอเมืองชายภูมิ
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
พอไปถึงนะคะนี่ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นผู้ป่วยก็ส่งโรงพยาบาลไป
ทีนี้ไปดูคนก่อเหตุหน่อย
คนก่อเหตุเนี่ยหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
หลบค่ะไปนอนอยู่ที่เปรย์สบายใจไทยแลนด์มาก

ด้านหลังบ้านที่เกิดเหตุตำรวจก็ต้องตามไปแบบนี้นะคะอ่าฮะ
มามากวักมือเรียกมาคุยกันหน่อยซิ
อาการเป็นไงไปทำพี่ชายทำไม

ทีนี้ตอนที่ตำรวจไปพูดคุยแบบนี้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

ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ